ด้านหลังนี้ไม่รู้จะบรรยายความโหดเรื่องนี้ยังไง

ทุบเฉือนแทงป้าเนี่ยโดนทุบหัวโดนเฉือนอวัยวะเพศ
แล้วโดนแทงทั่วร่างเลยค่ะ
ลากศพมาหน้าคอนโดนี่อยู่แถวสมุทรปราการนะ
แล้วคนก่อเหตุเป็นอดีตทหารเกณฑ์ที่ชื่อว่านายจ่าย
ทำไมจิตใจถึงโหดเยี่ยมแบบนี้ทำกับคุณป้าได้ลงคอนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แต่ว่ามันกลายมาเป็นข่าวใหญ่เลยอะ
เหตุการณ์อุกอาจมากนะคะคอนโดตรงนี้แถวซอยศรีบุญเรืองสอง

คุณผู้ชมเดี๋ยวไล่เลียงไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะ
คือจับภาพวินาทีที่ในจ่ายคนนี้เขาก่อเหตุ
อันนี้ให้ดูก่อนนะคะตั้งแต่ช็อตที่คุณป้าเนี่ยเนี่ย
ลูกศรสีเขียวใส่ชุดสีแดง
นี่คือป้าแดงค่ะอายุห้าสิบเก้าปีคุณป้าจิตราฉันทารุณัย
เดินไปหน้าห้องพักของจ่ายมันอยู่ขอบของกล้องวงจรปิดหน่อยนะ

ใช่ในจ่ายขจรเดชจำปาทองอายุยี่สิบสามปีนี่แหละค่ะ
แล้วนั่นจ่ายออกมาแล้วลูกศรแดงเหมือนกับยืนคุยกันบางอย่างที่ท้ายกระบะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นในจ่ายทำร้ายคุณป้าแดง

เดี๋ยวจะมีจังหวะที่ป้าล้มลงนะ แล้วจ๋ายอะเอาค้อนนี่นี่นี่นี่
เอาค้อนทุบป้าแดงหลายครั้ง พอจ่ายเอาค้อนทุบป้าแดงเนี่ย
ให้คุณผู้ชมดูจังหวะต่อไปค่ะ จ่ายนะ เดินไปแล้วมือถือค้อนด้วย

เดินกลับไปที่ห้องนี่ช่วงเดินกลับไปที่ห้องเขานะ
ใช่ค่ะแล้วไปบอกชาวบ้านก่อนนะ
เดินไปบอกชาวบ้านอีกว่าฆ่าคนตายมาแล้ว
ใช่ แล้วหลังจากนั้นจ๋ายก็กลับเข้าไปในห้องไปเอาค้อนอีกอันนึงที่มันเป็น ค้อนตันใหญ่ๆอะค่ะ ครับอืมครับ
มาทุบหัวป้าแดงอีกอะนี่ฮะเนี่ยก่อเหตุแบบไม่ยั้งมือเลยนะคะ

ใช่แล้วไม่ใช่แค่นั้นกล้องวงจรปิดจับภาพได้
มันมีช็อตที่จ่ายลากศพป้าแดงนี่
นี่ฮะต้องเซ็นเซอร์ไว้ทั้งหมดนะคุณ
ใช่แต่ก็นี่ก็เห็นพฤติการนะคุณบุ๊ค

เอามีดแทงที่ร่างของป้าแดงซ้ำๆซ้ำๆแบบนั้นน่ะ

ใช่แล้วก็มีการถอดกางเกงของผู้ตาย
และขออภัยนะฮะเฉือนอวัยวะเพศผู้ตาย

ใช่ท่ามกลางการยืนดูของชาวบ้าน
แล้วก็ถ่ายคลิปไว้แล้วชาวบ้านเขากลัวมาก
ชาวบ้านตะโกนบอกเลยนะพอแล้วพอแล้ว

หน่ำแทงไปที่ร่างไร้ลมหายใจของป้าแดง

แต่ว่ามันโหดมากจริงไม่สามารถให้คุณผู้ชมดูได้ค่ะ

จ๋ายนั่งรออยู่ที่หน้าคอนโด

สภาพเนื้อตัวจ่ายน่ะมีแต่เลือดป้าแดงอะ
มาโดนมือนี่แดงไปด้วยเลือดอะค่ะก็นำตัวจ่ายนี่เห็นไหม
จะไปสอบสวนที่โรงพักสำรงเหนือโอ้โหแล้วศพของป้าแดงอะ
คุณผู้ชมขออภัยนะคะที่ต้องบรรยายคือกระโหลกศีรษะแตกเป็นรูนะ
แล้วสมองออกมาเลยค่ะท้ายทอยก็มีรอยฉีกด้วยของมีคมเป็นแผลชะกัน
อวัยวะเพศก็วางอยู่ข้างศพของป้าแดงอะนะ
อาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุมีทั้งมีดทำครัวที่ยาวสิบนิ้วเปื้อนเลือดอยู่
มีค้อนเปื้อนเลือดที่ด้ามหักและมีค้อนตันใหญ่อีกอันนึง
ครับเนี่ยอืมทีนี้คุณผู้ชมค่ะคนเห็นเหตุการณ์เนี่ย
เล่าให้ฟังแบบนี้ฮะจริงป้าแดงทำงานเป็นลูกจ้างนะ
ทำหน้าที่กวาดถนนอยู่เทศบาลตำบลสำโรงเหนือ
ปกติป้าแดงจะชอบมาดื่มเหล้ากับพวกตน

อยู่ที่ร้านขายของชำใต้คอนโดเป็นประจำ
วันนี้ป้าแดงก็มาดื่มเหล้าที่ร้าน
ก่อนที่จะไปนั่งคุยกับนายจ่ายที่หน้าห้อง
ที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งแล้วเกิดมีปากเสียงกัน
ขณะนั้นนะคุณคือป้าแดงก็ต่อว่าในจ่ายด้วยคำหยาบ
แล้วก็ด่าไปประมาณว่ามึงเป็นอะไรเมายาหรือเปล่า
ทีนี้คนที่เห็นเหตุการณ์ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ

แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ที่นายจ่ายเนี่ย
เอาทั้งค้อนเอาทั้งมีดมาฆ่าป้าแดงนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ลูกชายของป้าแดงเองอะนะ
คุณดำรงศักดิ์สะแก้วอายุยี่สิบเก้าปี
ตอนที่มาเห็นสภาพศพแม่นี่ค่ะเขาเป็นรายเดอร์ด้วย
เขาร้องห่มร้องไห้เลยนะแล้วถามว่าทำไม
ทำไมต้องทำทำไมต้องฆ่าคนแก่
เขาทำอะไรอะ

ไม่รู้มันมันมันทำอะไรไม่รู้ก็เดินตามเข้ามาแป๊บเดียวมัน

มันไปอยู่โรงพักกันในนั้นน่ะ

โอ้โหเนี่ยสภาพคือ

แบบนี้ นะครับส่วนการนำตัวในจ่ายเนี่ยไปสอบสวนนะฮะ
จ่ายก็รับสาภาพว่าลงมือก่อเหตุ
เพราะโมโหคุณโมโหที่ป้าแดงมาดื่มเหล้าที่หน้าห้อง
ส่งเสียงดังเอะอะโวยวายนะฮะ
เขาออกมาไล่ให้ไปดื่มที่อื่นป้าแดงก็ไม่ไป

ซึ่งในจ่ายก็ให้ไปนะให้บุหรี่ไปนะ

แดงเนี่ยยังไปดื่มเหล้าต่อตรงหน้าห้องเขาอีกนะครับ
พอไล่ไปอีกทีก็มาพูดจาต่อว่าเขาด้วยคำหยาบคาย
นายจ่ายอ้างว่าเขาโมโหจึงลงมือก่อเหตุไป

ไม่ได้รู้จักมักคุ้นอะไรกันมากมายนะครับ
ลงมาข้างล่างที่ ตีตีหัวไปสอง สองที ซัดซัดซัดเข้าค้อนตันไปอีกที อืมแล้วไงต่อ อืม แล้วทำไงต่อทุบ
เสร็จแล้วไงต่อครับ รอมีดซัดไปอีกที
มีดอีกเหรอครับแล้วทำไมถึงไม่ทำเขางั้นนะลูกเขาเขาแก่แล้วนะ
หรือโมโหมากเลย นั่งนั่งนั่งมามานั่งกินเหล้าในบ้านที่หน้าบ้านผม
เขาโมโหที่มานั่งกินเหล้าหน้าบ้านเรา
มาไงไม่รู้ สาเหตุที่ต้องฆ่าเขาเนี่ยเพราะอะไร
ความรู้สึกเราบุกลุกเหรอ บุกบุกบุกบุกลุก

บุกลุก โมโหใช่ไหม ใครใคร
ใครก็ไม่ทราบเช่นกัน ใช่ครับ อ๋อเราไม่รู้จักอยู่ดีเข้ามาบ้านเรา
นี่ไงนอกจากป้าแดงเมากินเหล้าแล้วก็เสียงดังแล้ว
คือมันมีช็อตที่จ๋ายถามป้าแดงว่า
จะเข้าไปหลับในห้องดีหรือจะหลับกลางอากาศ

ป้าแดงตอบไปว่าหลับกลางอากาศ

แล้วก็มาทำร้ายป้าแดงแบบนี้ค่ะ
โอ้ยตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะ

แล้วอย่างหนึ่งพอคนที่ดูข่าวนี้ก็ถามว่าจ่าย
จ่ายเสพยามาหรือเปล่าเนี่ยฮะคลั่งมาหรือเปล่าเลยมาทำร้าย
ตรวจฉี่จ่ายแล้วนะคะไม่พบสารเสพติดค่ะ

ไปที่โรงพักพยายามถามย้ำจ่าย
เกี่ยวกับเรื่องปมในการก่อเหตุ

ขออำนาจศาลฝากขังแล้วก็ดำเนินคดีนะคะ
ใช่แล้วก็การสอบปากคำล่าสุดนะครับ
ก็ตัวในจ่ายยอมรับว่าเพิ่งจะปลดประจำการจากทหารเกณฑ์มา
ส่วนเรื่องยาเสพติดนายจ่ายบอกว่าเขาไม่ได้เสพ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือป่วยจิตเวทหรือเปล่า
อันนี้ต้องรอครอบครัวของจ่ายนะมายืนยันกับเจ้าหน้าที่
หรือถ้าเกิดว่าเคยเข้ารับการรักษาก็จะมีเอกสาร
มีประวัติการรักษาจากโรงพยาบาลมาเป็นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
คดีนี้ยังต้องสอบประคำต่อนะครับ